เอาล่ะมาดูความคืบหน้าเหตุสลดที่เกิดขึ้น
ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากกันหน่อยนะคะ
เป็นเหตุการณ์คนร้ายซึ่งเป็นชาวพม่าสามคนค่ะ
ไปก่อเหตุฆ่ายกครัวเพื่อนร่วมสัญชาติ
พ่อแม่ลูกชายสองคน
คือเด็กตาดำก็ยังไม่เว้นนะคะ
ลูกชายสองคนคนหนึ่งอายุสี่ขวบ
คนหนึ่งน้องอายุสี่เดือนเท่านั้นนะคะ
น้องอายุสี่เดือนตายคาอกแม่เลยค่ะ
ผู้ต้องหาสามคนเนี่ยคือมีสวยซุ้ยแล้วก็มุ้ย
มุ้ยเนี่ยเป็นเมียสวยก่อนหน้านี้ตำรวจจับมุ้ยได้

วันนี้มุ้ยกลับคำให้การปฏิเสธบอกว่า
ไม่รู้ไม่เห็นสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็วันนี้เองค่ะตำรวจสามารถจับกลุ่มสวยและซุ้ย
ที่หนีไปกบดานที่พม่าได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้ขั้นตอนคือตำรวจไทยเนี่ย
กำลังประสานขอตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
มาดำเนินคดีที่ประเทศไทยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์สลดนะคะ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจเมียนทะเลจังหวัดพาอันรัฐกะเหลี่ยงของพม่า
ซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะคะ
สามารถจับกลุ่มตัวนายสวยแล้วก็นายสุย

ขณะนี้ตำรวจไทยอยู่ระหว่างการประสานขอตัว
กลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยนะคะ
ส่วนนางมุ้ยภรรยาของนายสวยที่ถูกจับกลุ่มตัวได้คนแรก
คือวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์คือ สิบห้า ธันวาคม
สามารถจับตัวนางมุ้ยได้ที่ในป่าอ้อยบ้านวังตะเคียน
ตำบลท่าสายลวดพร้อมกับยอมรับสารภาพนะตอนนั้นนะคะ
บอกว่าสาเหตุเกิดจากทะเลาะกับสองสามี
ก็คือสองสามีภรรยาที่โดนฆ่านะคะ
บันดาลโทษะร่วมกันฆ่ายกครัว
ขณะที่พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยนายอูอองมินทูตแรงงานเมียนมาร์ประจำประเทศไทยค่ะ
ก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรแม่สอดนะคะ
เพื่อร่วมสอบปากคำนางมุ้ยเพิ่มเติม
มุ้ยวันนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้ต้องหากลับคำให้การ
ปฏิเสธบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อ้างบอกว่าตอนเกิดเหตุตัวเองนอนหลับอยู่
หลังจากสามีกับเพื่อนไปก่อเหตุ
แล้ว ก็เลยมาปลุกตัวเองแล้วพากันหลบหนี
ส่วนมูลเหตุเกิดจากการทะเลาะเบาะแว้งกันมาโดยตลอด

ที่ทางการเมียนมาร์จับกลุ่มตัวได้
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนของการส่งเอกสาร
ขอตัวกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทย
พร้อมกับฝากขอบคุณทูตแรงงานของเมียนมาร์ด้วยนะคะ
ที่ช่วยประสานแล้วก็ดำเนินการต่างให้
ส่วนเรื่องของการเผาศพเหยื่อทั้งสี่ราย
มีการเคลื่อนศพไปยังป่าช้าบ้านแม่ตาว
เพื่อประกอบพิธีชาปนกิจพร้อมกันทั้งสี่ศพ

บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ

คือศพเนี่ยมันมีสี่ศพด้วยกันแต่โลงเนี่ยมันมีสามโลง

ก็เพราะว่าน้องที่อายุสี่เดือน
ที่โดนสามผู้ต้องหาสังหารด้วยเนี่ยนะคะ

คือถ้าเกิดว่าตามความเชื่อของชาวพม่า